มาดูกันที่ข่าวแรกเลยละกันค่ะเมื่อคืนนี้โอ้โหตกอกตกใจเลยนะ
บอกว่าคุณปอทฤษฎีเนี่ยไม่อยู่แล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วคือเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ ตกใจ
คุณปอยยังสู้ต่อนะคะอย่าเพิ่งตกออกตกใจกันไปค่ะ
เช้านี้ยังคงเป็นไปตามประกาศฉบับที่ สิบ
ของทางทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ยังบอกว่าผู้ป่วยยังคงมีภาวะแทรกซ้อนสำคัญ
ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมแพทย์ได้ออกประกาศฉบับที่ สิบ
ชี้แจงถึงความคืบหน้าอาการล่าสุดของพระเอกชื่อดัง
ว่าขณะนี้ผู้ป่วยนั้นมีภาวะแทรกซ้อนสำคัญ
แก่ปอดขวาอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อ
ลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
ภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารยังคงมีเลือดออกซ้ำเป็นครั้งคราวค่ะ
รวมไปถึงการทำงานของตับและภาวะไตวายเฉียบพลัน
ที่ยังต้องได้รับการรักษาด้วยการฟอกไตอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยรวมตอนนี้ค่ะแหมเอาใจช่วยกันหน่อย
อาการผู้ป่วยสุดลงแล้วก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ขณะที่ปินชวนันนะคะน้องชายของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอาการพี่ชายยังคงเหมือนทางที่ทีมแพทย์ประกาศในฉบับล่าสุด
ซึ่งครอบครัวยังมีกำลังใจดีนะคะ
เพราะว่าทำใจเรื่องอาการที่ติดเชื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
โดยทางแพทย์ยังต้องเฝ้าดูทุกชั่วโมง
ซึ่งขณะนี้คุณแม่ก็ได้กลับมากรุงเทพ
เพื่อเฝ้าติดตามอาการของพี่ชายแล้ว
ส่วนคุณพ่อสงวนยังอยู่ที่บ้านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ

ที่ยังเป็นอยู่ตอนนี้ครับ
คือฆ่ากันไว้อยู่แล้วเพราะว่าเขาติดเชื้อมาอยู่แล้ว
คือเป็นเรื่องที่ครอบครัวทราบ
ก็ด้วยอาการด้วยอะไรเขาด้วยครับมันติดเชื้ออยู่แล้วครับ
ต้องส่งแล้วก็ต้องดูเป็นทุกชั่วโมง

ไม่มีก็ดูสดใสขึ้นก็ไปชาร์จแบต
แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันปกติที่สุด

เดี๋ยวถ้าความคืบหน้าอะไรเรารอทางทางแพทย์เขาประกาศมาเรื่อยครับ

น้ำตาซึมร้องไห้กันเลยทีเดียวนะคะ

แล้วก็กล่าวถึงอาการของปอสั้นค่ะบอกว่าร่างกายคงเจอกับอะไรใหม่เข้ามาแหละ
ก็เลยตั้งรับแล้วก็กำลังสู้ต่อไป
และหลังจากที่ได้พูดคุยกับโบแวนด้านะคะก็สภาพจิตใจคุณโบค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วล่ะ
ส่วนการออกงานอีเวนต์ของน้องมะลิมีข่าวออกไปก่อนหน้านี้
อาน้ำอ้อยขอชี้แจงเลยนะคะบอกว่าต้องรอปรึกษากับคุณโบก่อน
เนื่องจากว่าเป็นงานฉายภาพยนตร์รอบพิเศษค่ะ
ซึ่งพระเอกดังรับงานเอาไว้ล่วงหน้า
และหากว่ามีความจำเป็นจริงก็อาจจะไปช่วยในนามของคุณปอนั่นเองค่ะ
ถ้าไปก็คือจะเป็นครั้งแรกที่น้องมะลิได้ออกงานเลยนะคะ
ขณะที่คนในวงการบันเทิงอย่างนักแสดงสาวท็อปดารณีนุชค่ะ
ก็ได้เข้ามาเยี่ยมให้กำลังใจพระเอกหนุ่มเป็นครั้งที่สาม
พร้อมกับเปิดเผยว่าทราบข่าวอาการป่วยล่าสุดของคุณปอ
ก็ตกใจไม่น้อยจึงอยากที่จะมาให้กำลังใจ
นักแสดงรุ่นน้องพร้อมทั้งครอบครัว
ซึ่งหลังจากที่ได้พูดคุยกับโบแล้วก็อาน้ำอ้อยแล้ว

แล้วก็มีความหวังว่าอาการของปอจะดีขึ้นด้วยค่ะ
พอทราบข่าวก็เลยรีบมาดูว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
ตกใจก็คือส่วนหนึ่งตกใจและส่วนหนึ่งก็คือ
บอกตรงว่ามันก็เราก็ต้องเผื่อใจว่า
แต่มันต้องมาให้กำลังใจในตรงนี้นะคะ
อาการก็เหมือนที่ในแถลงการฉบับเมื่อวานนะคะ
มันก็จะขึ้นลงกันไม่มาก
แต่ไม่น่าเป็นห่วงตรงที่ไม่ได้ตกวูบลงไปไกลอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้แบบดีขึ้นจนน่าใจหายอะไรอย่างนี้ค่ะ

สภาพจิตใจของครอบครัวอย่างน้องโบใช่ไหมคะ
น้องโบก็เข้มแข็งนะคะเข้มแข็งมาก
ว่าโบมีความหวังเต็มเปี่ยมนะคะ
มีความหวังในในในเรื่องของอาการปอที่จะดีขึ้นเหมือนกับเราทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนอกจากมีบรรดาแฟนคลับแวะเวียนมาส่งแรงใจคุณปอแล้ว
ยังมีตัวแทนจากจังหวัดบุรีรำบ้านเกิดของคุณปอด้วยค่ะ
นำบายสีสู่ขวัญพร้อมพระหลวงปู่ทวดมามอบให้
เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจของผู้ที่กำลังเจ็บป่วย
ตามความเชื่อของชาวอีสานอีกด้วยนั่นเองค่ะ